แต่ว่าข่าวสารของเรายังคงเข้มข้นต่อเนื่องนะคะ
คราวนี้ผ่านพ้นการเลือกตั้งไปแล้ว
แต่ว่าประเด็นเรื่องของการเบี้ยวไม่จ่ายค่าวิ่งรถหาเสียงก็มีด้วยนะคะ
โดยกลุ่มรถหาเสียงที่จังหวัดสุพรรณบุรีก็เอาหลักฐานมาจำนวนมากเลยนะคะ
เพื่อที่จะมาแจ้งจับผู้สมัครสอสอสุพรรณบุรีเขตสองเบอร์ห้าพักรวมใจไทย
ที่เบี้ยวเงินจ่ายค่าจ้างวิ่งรถหาเสียงเกือบสี่แสนนะคะ
นายวิทยาตัญลักษณ์เจ้าของกิจการน้องมายโฆษณารถแห่
พร้อมกับลูกทีมอีกสิบห้าคน
มาแจ้งความที่โรงพักสองพี่น้องนะคะ
บอกว่าถูกนายจตุพลสิงห์มรกฏผู้สมัครสสสุพรรณบุรีเขตสองเบอร์ห้าพรรครวมใจไทย
ไม่จ่ายค่าจ้างวิ่งรถหาเสียงเกือบสี่แสน
แล้วก็นำหลักฐานเอกสารต่างในการแชทไลน์
และเอกสารการจ่ายเงินด้วยการโอนผ่านบัญชีธนาคาร
จำนวนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทมามอบให้ตำรวจเป็นหลักฐานด้วย
ให้กับผู้สมัครพักรวมใจไทยสามคน

เป็นเงินค่าจ้างทั้งหมดกว่า สี่แสนหกหมื่น บาท
แต่ได้รับค่าจ้างมาสองครั้งรวมเป็นเงินเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
เพราะฉะนั้นก็ยังค้างจ่ายอยู่อีกเกือบสี่แสนนะคะ
พอทวงถามเงินที่ค้างจ่ายนายจตุพลก็ขอเลื่อนขอผัดผ่อนมาตลอด
แล้วก่อนที่จะมาแจ้งความเนี่ยก็ได้ไปทวงถามแม่ของนายจตุพลเลยนะ
เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กับที่ทำการพักรวมใจไทยสาขาจังหวัดสุพรรณบุรี
นอกจากนี้ก็ยังได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับนายจตุพลด้วย
ซึ่งนายจตุพลก็อ้างว่ากำลังวิ่งเต้นหาเงินอยู่
ส่วนเงินที่ค้างจ่ายขอทำเป็นสัญญากู้เงินแทน
แต่ว่าทางนายวิทยาและลูกทีมไม่ตกลงเงื่อนไขนี้ก็เลยรวมตัวกันมาแจ้งความเพื่อดำเนินคดีนะคะด้านผู้กำกับโรงพักสองพี่น้องก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องผิดกฎหมายนะคะผู้ถูกแจ้งความเนี่ยอาจจะต้องถูกจับแล้วก็ถูกส่งฟ้องดำเนินคดีไปได้
ซึ่งก็จะต้องสอบปากคำนายวิทยาแล้วก็ลูกทีมเพิ่มเติม
เพื่อติดตามรายละเอียดอีกครั้งด้วยค่ะ